หมากปรินและคิมเบอร์รี่คุณผู้ชมค่ะ

ลีนเอฟเฟกต์ นี่แล้วบอกเลย ว่าออกงานคู่กันแบบนี้คุณผู้ชมขาออร่าบ่าวสาวเขาจับกันแบบว่า เปล่งประกาย อุ้ย ตายแล้วนี่ ค่ะ ค่ะโอ้ ฉันใส่ชุดสีฟ้าเหมือนคิมเบอร์ รี่เลยว่ะ
หมากเขาหล่อมากจริงส่วนน้องคิมเขาก็สวยขนาดนี้ค่ะ

ซุ่มไปเข้าคอร์สเจ้าสาวกันมาแล้วพี่แจ๊ค
ส่วนงานวิวาที่จะจัดที่อิตาลีเนี่ย

หมากบอกว่าใกล้แล้วพี่ใกล้เต็มทีแล้ว

บอกทั้งเพื่อนในแล้วก็นอกวงการด้วยค่ะ
บอกว่ารอเลยม่วนจอยแน่นอน
ส่วนชีวิตหลังแต่งคู่นี้เขาแพลนกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้เรือนหอที่สร้างใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วพี่แจ๊คแสบตาแหวกเขาไหมล่ะเออนะคะ
ดังนั้นฟังดีชัดเจนว่าบ้านหลังนี้สามีรับบทพ่อบ้านส่วนภรรยารับบทนายหญิงถูกจ้า
พี่หมากเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจ่ายตลาด

บ้านหลังนี้เราสร้างตั้งแต่แบบเป็นป่าลกเลยอะ

แล้วมันก็พอมันขึ้นมาแบบนี้มันแบบ มันชื่นใจมาก
เห็นคนสวนแล้ว

หน้าที่จัง เลยอะ พ่อครัวก็เป็นคนสวน ก็ได้ คนขับรถ ทีมคือ เจ้าของบ้าน เดินปุ๊บ เห็นหน้า หน้าคนสวน ลอย มาเลย จับ เห็นมาเห็นผมเนี่ยเออเดินตัดหญ้าแล้ว ใช่ทำทุกอย่าง จะ เป็น เจ้าของ
เตือนก่อนแต่งเลยนะหมากคิมบอกเลยว่า

อีกหนึ่งซีนหวานค่ะที่ฟินกันตัวแตกก็คือ
เรื่องเล่าจากหมากคิมเพราะว่าคู่นี้ก่อนจะนอน

ก่อนจะนอนเขาจะมีกิจกรรมหวานด้วยกัน

ไปฟังค่ะอะกด กระดิ่ง เฮ้ย จำซีมะเขือเปอแปะหรอ
คนรักเขาก็ต้องพูดมีคำคำหนึ่งอยู่แล้ว
ก่อนก่อนที่เราจะนอนอะเวลาก่อนนอนเรา

อ่านหนังสือให้ผมอ่านให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนนอนพอปิดปุ๊บปิดไฟปุ๊บผมก็จะไป หอมแก้มเขาแล้วก็ อ่าเออคุณนายครับ พอแล้ว คุณนายครับ
แล้วก็นั่นแหละครับ เออคิมยังไงคืนลูกยังไงคืน คืนไหม คิดไหม นี่ก็หลับใส่ หลับไปแล้ว อุ้ยเขาอ่านหนังสือกันฟังเอาภาพตัดมาซิดูซินี่บอกแล้วเนี่ยเวลาคนจะแต่งงานจะมีมา

หนึ่งอ่านหนังสือเกินเจ็ดบรรทัดหรือเปล่า โอ้ยอ่านอยู่ยังมาดับฟันนะคะ แต่ว่าจริงๆก็คือฟินอะอุ้ยหนูที่เขาน่ารักมากเลยนะคะ

เออคิมเขาก็โชว์แหวนเหมือนกัน

กลัวโดนถวายแหวนมากกว่าตอนนี้
แต่ว่าน่ารักจริงนะคะยินดีกับน้องด้วยเนาะ